เอามาต่อกันที่คอนเสิร์ตชิลกันบ้างดีกว่านะครับ
เป็นคอนเสิร์ตสองรุ่นสองวัยเลยนะครับ
สำหรับพี่บัตรภัยบูลเกียรติเขียวแก้ว

คือสองคนนี้ก็เป็นสุภาพบุรุษนักร้องนะคะ

พี่ปั่นภัยบูลเกียรตินะคะแล้วก็คุณบีพีรพัฒน์
มาดวนเพลงฮิตค่ะแล้วก็เพลงรักระหว่างกันนะคะ
พร้อมกับแบตเทิลเสียงร้องกันในเพลงรักยอดฮิต
อย่างรักล้นใจรักยืนยงรักนิรันด
ดินแดนแห่งความรักพูดตรงแล้วก็อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนเวทีไหนมาก่อนด้วย
รวมโดยแขกรับเชิญสุดพิเศษพี่ปุ๊อัญชาลีก็มา
แคทริยาอิงลิชมาแบบนี้ต้องได้แดนกันด้วยแน่นอนนะฮะ
แต่ที่ต่างก็มีความหมายเกี่ยวข้องกันกับพวกเขา
ตลอดการเดินทางบนถนนสายดนตรีแบบนี้

ก็เลยขอโชว์เรียกน้ำย่อยแบบกรุบกริบ
ให้แฟนได้ฟังให้รื่นหูกันนิดนึง
ไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าเธอพบกับรักใหม่ ดวงใจของฉันปวดรวดร้าวไม่อาจรักใครได้อีก ได้
เพียงแต่ว่าเราอยากมีคอนเสิร์ตร่วมกัน
ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ไปดูได้ทั้งครอบครัว
พ่อแม่ลูกไปดูด้วยกันได้หมดเลย
ไปฟังเพลงรักของเรา
เพลงดีที่ได้รับความนิยม

แล้วก็เตรียมไปรับความสุขก็พอครับ
เตรียมร่างกายให้พร้อม
ว่าภายในสามชั่วโมงนั้น
จะสามารถอยู่กับเราได้จนต้นจนจบ

แล้วก็ไปเต็มอิ่มกับความสุขของคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ค่ะ
จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนี้
แฟนเพลงที่สนใจสามารถจับจองบัตรได้ที่
คุณบีพีรพัฒน์นี่หล่อขึ้นนะคุณตั้งแต่ไปเป็นหน้ากากเนี่ย
โอ้โหถอดหน้ากากมาก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะ